ไปดูอีกหนึ่งเรื่องดีค่ะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องที่เรียกว่าถูกอกถูกใจคนที่ชื่นชอบคิตตี้แน่นอน
นะน้องแบ๊วน่ารัก

สาว เด็กผู้หญิง ชื่นชอบน้องแมว ดูสิครับ
ก่อนที่เขาจะโชว์ท่าไปมากกว่านี้
น่ารักไงต้องแมวเหมียวเมียวไปดูค่ะ ครับ
นี่เลยไปที่บ้านผักหวานค่ะ
คุณมองดูซ้ายขวาหน้าหลังเต็มไปด้วยคิตตี้

คิตตี้ตัวใหญ่ก็มียืนรออยู่หน้าร้านนะคะ
ร้านนี้อยู่ตั้งตั้งอยู่ริมถนนแสงชูโตตะมนต์ท่าผา
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ใครที่ชื่นชอบคิตตี้เนี่ยโอ้โหดิฉันว่ากลับบ้านไม่ถูก
อะนอน นี่ กินนี่อยู่นี่เลยดีกว่านะ ค่ะไม่ยอม กลับด้วย
เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของร้าน
ก็จะมีตุ๊กตาคิตตี้ขนาดเล็กขนาดใหญ่เต็มไปหมดเลย

บางตัวนะเป็นรุ่นหายาก
บางตัวเนี่ยมาจากประเทศต่างหลายประเทศ
บางตัวคือมันผลิตออกมาจำนวนจำกัด
หาไม่ได้แล้วอะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เราก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้าน
คือคุณพัทราเนธจรัสแสง
คุณพัทราก็เป็นสาวกคิตตี้คนหนึ่ง
บอกว่าชื่นชอบคิตตี้มาก
สะสมคิตตี้มาตั้งแต่สมัยยังสาว
ประมาณสักสี่สิบกว่าปีมาแล้วอะคุณ

เพราะว่าชื่นชอบในความน่ารัก
แล้วก็คิตตี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิง
เป็นความน่ารักเป็นตุ๊กตาที่เด็กผู้หญิงหลายคนชอบนะคะ
ก็เลยเริ่มสะสมตุ๊กตาคิตตี้
รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างเครื่องประดับที่มันเป็นคิตตี้ค่ะ
นาฬิกาผ้าเช็ดตัวเครื่องคิดเลข
สะสมอะไรทุกอย่างที่เป็นคิตตี้รวมแล้วกว่าสองร้อยชิ้นเลยค่ะ
คือคือชอบแล้วก็สะสมด้วย
จากหลายๆประเทศนะคะที่เราเดินทางไป
เราก็จะจะเก็บเล็กเก็บน้อยซึ่งถูกใจอะไรก็ซื้อมานะคะ
ก็เก็บไว้ พอมีร้านกาแฟเนี่ย
ก็เป็นจุดที่เรา อยากจะเอามาโชว์
เพื่อให้ลูกค้าที่หลายๆท่านที่ยังชอบเหมือนกัน
หรือเด็กๆนะคะได้มีความสุขกับเราด้วยนะคะ
ให้เขาได้รับความสุขว่าเออหลากหลายของคิตตี้

นี่ เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นรุ่นพี่ที่สะสมคิตตี้มา
แล้วก็อยากจะให้น้องรุ่นหลังเด็กหลานมาดูด้วย

เปิดเป็นร้านอาหารร้านคาเฟ่แบบนี้
ก็ต้องมีอาหารอร่อยเมนูมากมายให้เลือกรับประทาน

ของขาวของหวานเครื่องดื่ม
โอ้โหมากมายหลากหลายคุณเลือกเลย
ทานอาหารอร่อยได้เล่นคิตตี้ได้ดูคิตตี้
ถ่ายรูปกับคิตตี้ไปด้วยมันจะมีความสุขขนาดไหนคะ
คุณผู้ชมอยากจะไปทานอาหาร

ไปได้เลยนะที่ร้านบ้านผักหวานค่ะ
ตะมนต์ท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ร้านเปิดตั้งแต่เช้าแปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็น
ครับปิดวันพุธนะคะอ่าวันพุธอย่าไป
ไปวันพุธเนี่ยไม่ได้ทานนะปิดร้านก่อนแล้วนะหรือว่าเข้าไป
ไปดูในเฟซบุ๊กก่อนได้ไปแอบส่องดูซิเอ๊ะวันนี้เขามีเมนูอะไรเขามีอะไรยังไงบ้าง บ้านผัก ครับ
หวานนะคะหรือว่าโทรศัพท์ก็ได้นะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด หก ห้า ที่วางเรียงรายใน

ว้นคิตตี้นะครับอย่าไปกินคิตตี้ของพี่เขานะครับ ค่ะคุณลูกโป่งนี่กินได้ไหมคะ เห็นสีสันสวยงาม แต่ขนมน่าทาน ลูกโป่งก็กินไม่ได้ครับ ใช่
มากเลยอะมันเหมือนอะไรนะขนมเปียกปูนขนมไทยขนมชั้นอะไรอย่างนี้น่าจะทำเป็นรูปคิตตี้ด้วยนะ คิตตี้แปะด้วย
ก็ไม่แน่อาจจะเป็นเทศกาลพิเศษอะไรไปนะ

อาหารหน้าตาดีบรรยากาศดีโอ้ยมีความสุขเลยนะคะ
เด็กไม่ยอมกลับบ้านนะร้องไห้

นอนดิ้นชักดิ้นอยู่ตรงนั้นแหละ

นี่ฉันทำไม่เหมือนหรอกคุณลองทำ
เออเหมือน เนี่ยพอ
ไปหมดเลย มันลืมตัวไงลืมคิด คุณนั่นแหละ

ตั้งสติคุณผู้ชมรอฟังข่าวต่อไปจากคุณมากเลยคุณตั้งสติก่อน

อยากจะให้คุณชนะตั้งใจเล่า